หนุ่มสาวจากกรุงเทพขับรถไปต่างจังหวัด
แล้วก็เขาบอกว่าไปเจอเจ้าถิ่นหัวร้อน

แล้วก็ท้าเลยให้คนขับลงมาดิลงมาต่อยกันดิ
เนี่ยบ้านตรูอยู่ตรงนี้ส่วนคนขับก็เถียงไป
อ้าวบ้านผมอยู่กรุงเทพทำไมล่ะพี่

ขับรถอะไร อะไรอะอย่าจับแขนอย่าจับแขนกูนะ มาดิ พี่ อ่าเนี่ยฮะ
คลิปนี้ความยาวประมาณแค่สองนาทีกว่าเท่านั้นเอง
เป็นการโต้เถียงกันระหว่างชายเสื้อเขียว
คนที่บอกว่าเป็นเจ้าถิ่นหัวร้อนกับคนในรถยนต์นะฮะ
เพราะว่าชายเสื้อเขียวเดินมาถึงรถเลย
เคาะกระจกรถเลยแล้วก็จะง้างหมัดต่อยคนขับรถคันนี้

ส่วนคนใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำนะฮะ
ก็พยายามที่จะมาห้ามชายเสื้อเขียวนี้
แต่เขาบอกว่าท่าทางของสองคนเนี่ย
โซซัดโซเซเหมือนไปเมามาจากไหนหรือเปล่าไม่รู้
ถึงขนาดคนใส่เสื้อแจ็คเก็ตดำซึ่งเป็นเพื่อนของชายเสื้อเขียว
ก็พยายามจะมาแยกมาห้ามมาขอโทษ
แต่ก็โดนชายเสื้อเขียวซึ่งเป็นเพื่อนด้วยกัน

บอกว่าอย่าลงไปนะอย่าลงไปเดี๋ยวมีเรื่องอย่าลงไป
แต่ประโยคที่ชายเสื้อเขียวบอกว่า
เพราะคนขับรถขับรถมาปาดหน้ารถของเขาจนเกือบล้ม
ส่วนคนขับรถเขาบอกว่าผมไม่ได้ไปปาดหน้าพี่
ผมขับหลบหลุม แต่ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ฟังเหตุผลกันแล้วครับ
ชายเสื้อเขียวก็ตะโกนบอกลงมาชกต่อยกันเลยมา
ลงมาต่อยกันมามาดิมาดิบ้านผมอยู่ตรงนี้ทำไม
เขาคงไม่ใช้คำว่าผมนะบ้านก็อยู่ตรงนี้ทำไม
ส่วนคนขับรถเก๋งก็โต้ไปว่าอ้าวได้พี่
บ้านผมก็อยู่กรุงเทพทำไม
โต้กันไปโต้กันมาฮะต่างฝ่ายต่างตอบโต้กันนะฮะ
เหตุการณ์ก็ทำท่าว่าจะจบแต่ไม่จบสักทีเถียงไปอีกสักครู่หนึ่ง
ชายเสื้อเขียวจึงไปบอกให้คนขับรถเก่งบอกไปไปไปไปแล้วล่ะไป
เพื่อนในรถเก่งก็บอกไปพวกเรางั้นไปกันเถอะ
ปล่อยผ่านไปซะเหตุการณ์นี้เรื่องจะได้จบโดยดี
ไม่มีการทำร้ายร่างกายกันนะฮะแต่ก็เถียงกันอยู่นาน
ก็เอามาแชร์กันแต่ไม่ได้ระบุนะว่าเกิดที่ไหน
แต่ว่าก็เขียนข้อความบอกว่าเจอเจ้าถิ่นก็ต้องระวังด้วยนะครับ
คนที่ไปต่างถิ่นก็ต้องขับรถขับราด้วยความระมัดระวังด้วยนะฮะ
แต่เอาจริงนะข่าวสมัยนี้ในสังคมสมัยนี้
มีแต่เรื่องเอาหัวร้อนทะเลาะตบตี